ถึงข่าวที่ผมโปรยไว้ครับภรรยาเป็นชาวโคราชนะ

สุดท้ายไปเจอมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ข้างทาง
แล้วก็พบว่าสามีนั้นนะฮะถูกรถน้ำมัน
รถบรรทุกน้ำมันชนเสียชีวิตอยู่ที่บุรีรำ
นางสาวกฎชวันกุศะน้อยอายุยี่สิบสี่ปี
เธอเป็นชาวอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
โพสต์ภาพนายไกรสอนนินวงอายุยี่สิบแปดปี
สามีของเธอที่หายออกจากบ้านไปตั้งแต่วันที่สิบเก้าพฤษภาคมน่ะ
จะขอเบาะแสจากคนที่เห็นสักหน่อยนะครับ
เกรงว่าสามีของเธอจะได้รับอันตราย
กระทั่งต่อมาเพราะว่านายไกรสอนเสียชีวิตนะครับ

ศพเนี่ยถูกเก็บไว้ที่โรงพยาบาลหนองกี่บุรีรำนู่นนี่ฮะ

มีหลักฐานเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
ขออภัยครับเป็นกล้องติดหน้ารถบรรทุกน้ำมันนี่ครับนี่ครับ

นายไกรสอนวิ่งตัดหน้าในระยะกระชั้นชิดเลยคุณผู้ชมครับ โอ้เอ๊ย
อันนี้คือเขากำลังจะข้ามถนนหรือว่าจงใจ
นั่นน่ะสินั่นน่ะสินี่แหละดอมที่คนสงสัยเมียเขาก็สงสัยนะครับ
นางกฎชวันเล่าต่อบอกว่าตอนกลางคืนนะ
ก่อนที่สามีจะหายไปสามีบอกว่ามีคนมาตามฆ่า
จากนั้นก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปโดยไม่บอกให้ใครรู้
พยายามโทรศัพท์หาแต่ติดต่อไม่ได้ครับ
กระทั่งน้องสาวของสามีเนี่ยไปเจอมอเตอร์ไซค์จอดทิ้งไว้ข้างถนนที่
ถนนนี่นี่ถนนสองสี่นะหรือถนนสายยี่สิบสี่โชคชัยเดชอุดมเนี่ย
ก็ค่อยแกะรอยสอบถามชาวบ้านกับตำรวจไปจนเจอฮะ
เจอนายไกรสอนถูกรถบรรทุกน้ำมันชนเสียชีวิตอยู่ที่บุรีรำ
เธอรู้ข่าวช็อกครับเพราะสามีเนี่ยเป็นเสาหลัก
เป็นเสาหลักของครอบครัวมีลูกกันสองคนสองขวบคนขวบเศษคน
เบื้องต้นนะครับเธอไม่คิดนะ เธอไม่คิดไม่เชื่อว่าสามีจะจงใจให้รถบรรทุกน้ำมันเนี่ยชน
คิดว่าน่าจะพยายามวิ่งข้ามถนนโดยไม่เห็นนะฮะรถบรรทุกน้ำมันมากกว่า
เดี๋ยวคงต้องรอให้ตำรวจตรวจสอบแล้วก็สรุปสำนวนต่อไป
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ